ของผมก็มีคลิปเด็ดเกี่ยวกับเรื่องของการลงคาถาอาคม

ลงหน้าทองถือว่าเป็นวิชาชั้นสูงนะ
ไม่ใช่วิชาชั้นต่ำอย่างคุณดำมนต์ดำนะครับ
เพราะว่าเขาจะมีการลงอัคระขอมคำว่านะที่หน้าผาก
แล้วก็ปิดทองคำเปลวบริสุทธิ์
แล้วก็ทำพิธีเป่าพิธีเสกให้ทองคำหายไป
เขาบอกใครที่ไม่มีคนรักก็จะมีคนรักใคร่เมตตานะ
ใครที่ชีวิตอับเฉาจะไม่แห้งเหี่ยวอีกต่อไปพลิกชะตา
แต่ว่าคราวนี้มีผู้หญิงคนหนึ่ง
ไปเจอพระรูปหนึ่งบอกจะทำพิธีณหน้าทองให้
แต่ว่าจะต้องมีเพศสัมพันธ์กับพระห้าครั้ง

วิชานี้เป็นวิชาเกี่ยวกับพุทธคุณ
วิชาชั้นสูงไม่ใช่มนต์ต่ำมนต์ดำต่ำนะฮะ
ดังนั้นเราไปดูคลิปเด็ดคลิปนี้กันนะฮะ
เตรียมทองกับดอกกุหลาบ
ดอกกุหลาบสามดอกกับทองสิบเก้าแผ่นเนี่ย
หนูก็เตรียมมาทองคำแท้สิบเก้าแผ่นใช่ปะล่ะ ดอกกุหลาบสีแดงใช่ไหม ฮะ หนูไม่รู้กาอะไร หนูรู้แค่ กาช้างนะ
บอกเขาว่าเป็นทองคำแท้สิบเก้าแผ่น
เราตอบมาเลยว่าเราอยากจะให้ฉันเราไหมตอบมา
มันถามว่าหนูก็ไม่รู้ว่าตรงนี้ว่าจะอยากให้ไหม
แต่คือหนูอยากให้ลงนะเมตตาเพราะหนูอยากให้ดี
เพราะว่าหลวงพี่บอกว่าถ้าลงน้ำเมตตาตรงนี้ปุ๊บ
คือหนูก็ต้องยอมตรงนี้ด้วยใช่ป่ะ
เพราะว่าหลวงพี่บอกว่า มีฤษีที่เขาโปรดหนูไง ใช่
ที่ลุงพี่บอกว่าหนูว่าจะต้องลงน้ำเมตตา

หนูก็เลยอยากให้ทำให้เสร็จไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวหนูจะได้ค้าขายดีด้วย
เราตกลงมาว่าจะให้ฉันในคืนนี้ อืม
นี่เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับในการโทรศัพท์พูดคุยกัน
หญิงสาวผู้เสียหายเป็นแม่ค้าสนทนาผ่านไลน์นะฮะพระสงฆ์รูปนี้
หลังจากรู้จักกันที่ตลาดทางพระได้ไลน์มาหา
พร้อมกับหลอกผู้เสียหายบอกว่าช่วงนี้โยมมีเคราะห์นะ
จะช่วยแก้กรรมให้เอาไหมด้วยการลงนะหน้าทอง
เพื่อให้กิจการค้าขายเนี่ยเจริญรุ่งเรืองแต่ขั้นตอนการลงหน้าทองนั้น
จะแปลกกว่าที่อื่นคือจะต้องมีเพศสัมพันธ์กันห้าครั้ง
พิธีมันถึงจะสำริดผลหากไม่ทำเนี่ยก็จะมีอันเป็นไปด้วย
โอ้โหขู่ไว้แบบนี้ด้วยนะครับนอกจากนี้ยังให้ผู้เสียหาย
ถ่ายรูปของสงวนส่งให้ดูอีกนะครับแต่ผู้เสียหายคิดว่า
เรื่องนี้ไม่ชอบมาพากลจึงโทรศัพท์แจ้งตำรวจวางแผน
นัดหมายให้พระสงฆ์รูปดังกล่าวมาที่โรงแรมแห่งหนึ่ง

เมื่อกี้ในช่วงของการสนทนาเนี่ยเหมือนการล่อแล้วนะ
เหมือนเขาวางแผนเธอวางแผนกับตำรวจกันแล้ว
คือแอบถ่ายนี่แหละเสียงจากการโทรศัพท์คุย
ใช่นะครับแล้วก็เป็นการล่อซื้อล่อนัดเนี่ยนะฮะ
เมื่อตำรวจนำกำลังจู่โจมเข้าไปถึงห้องพัก
ก็พบชายคนนี้ศักยันต์ตามร่างกายนุ่งผ้าขนหนูเพียงผืนเดียวรอเลย
เตรียมตรวจค้นกระเป๋าเจ้าหน้าที่ตรวจค้นกระเป๋านะฮะ
ก็พบจีวรเครื่องรางของขลังบทคาถาสวดมนต์
อุปกรณ์ทำพิธีลงหน้าทองยาไวอากร่า
ที่ถูกกินไปแล้วสองเม็ดนะฮะเตรียมพร้อมเลย
เสื้อยืดสีดำกางเกงขายาวสีดำและหมวกที่เตรียมมาเปลี่ยนเพื่อตบตา
คุณนี่คืออยากรู้ว่าพระจริงหรือเปล่าคะ?

คือต้องค้นใบสุทธิว่ายืนยันเป็นพระจริงหรือพระปลอม
ปรากฏว่าพบใบสุทธิจริง

ชื่อพระอมตรวงแตงเกษมอายุห้าสิบสองปี
เป็นพระลูกวัดอยู่ในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
แต่ได้ทุดงแล้วก็มาขออาศัยวัดในจังหวัดอ่างทอง

ไม่ใช่ผม
โดนหลอกจริงเห็นใจผมเถอะผมต้อง
หลาน อืม อายุ ห้าสิบครับ หลาน ไปโลก เขาหลอกมาว่าไงคะ

เออถอดเสื้อผ้าทำไม ฮะ เออ ลงนะทำไมต้องถอดเสื้อผ้า เสื้อผ้าทำไม ผมขอร้องแล้วผมยังต้องเลี้ยง
ผมตายไปเลย ถ้าผมทำ ไม่เป็นไร อะ
ตำรวจนะฮะก็ต้องนำตัวพระอมตรวงศ์เนี่ยเดินทางไปที่วัดอ่างทองวรวิหาร
เพื่อให้พระครูสุธิกิจจาธรเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดอ่างทอง
ทำการศึกจากสมณเพศพร้อมกับควบคุมตัวส่งโรงพักเมืองอ่างทอง
ดำเนินคดีต่อไปคุณดูสิ นัดรอโรงแรมจะทำพิธี
โอ้โหเตรียมพร้อมเลยไวอากร่าเนี่ยซดไปละสองเม็ดซัดไปละสองเม็ดนะฮะ
ก็เพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งหน้าทองเป็นพุทธคุณชั้นสูงใช่ไหม
เขาก็เอามาจากพระรามพระลักษณ์เพราะพระลักษณ์มีกายสีทอง
ดังนั้นพอทองแล้วมีคนรักใคร่นะครับเขาก็เลยเป็นพิธีแบบนี้มาเป็นพุทธคุณ
ถ้าทำให้ดีก็ดีนะแต่ว่ารายนี้ก็คงผิดทั้งวินัยสงฆ์ผิดทั้งกฎหมายไปด้วย